จะเป็นสิ่งที่ทำให้ฟ้าใสออกมาโพสต์ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในครั้งนี้ ผ่านกระบวนการยุติธรรมซึ่งทางทนายคนดังเองเนี่ยก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของฟ้าใสพร้อมระบุว่าตราบใดที่เรายังอยู่ข้างความจริงและพยานหลักฐานผม รับรองได้ว่าไม่มีแพ้ครับพร้อมกับแฮชแท็กว่าทีมฟ้าใสด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวทั้งคู่จะมีการออกมาแถลงข่าวกันในวันที่เก้าพฤ
ยนก็คือวันจันทร์นี้เวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะก็ติดตามทางบันเทิงไทยรัฐกันได้เดี๋ยวเราอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะที่ผ่านมาน้องโดนหนักจริงๆคุณผู้ชม